เขาได้ออกมานำ เสนอนะคะโอ้คนในโลกออนไลน์ก็สนใจเรื่องนี้กัน มาก โอ้ นี่

มีพฤติกรรมลวงเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ไปเข้าโรงแรมม่านรูด
นะคะเนี่ยค่ะ ลูกชายของผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ลวงเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนนทบุรีนี่เป็นเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็มีการข่มขืนจากนั้นลูกชายตำรวจนายนี้
ก็ได้ให้เงินห้าร้อยบาทให้กับเด็กหญิงรายนี้เป็นค่าปิดปาก
ซึ่งเด็กนักเรียนหญิงให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
ซึ่งเบื้องต้นน้องนักเรียนหญิงที่ก็รู้จักกับลูกชายนายตำรวจคนนี้
คือตามข้อมูลก็คือเขาบอกว่ารู้จักกันผ่านทางออนไลน์สองเดือนก่อน
แล้วก็แชทกันมาตลอดก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะขับรถมารับหน้าโรงเรียน
พาเข้าโรงแรมโดยอ้างว่าจะพาไปถ่ายแบบแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ล่าสุดเพจบิ๊กเกรียนเผยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ที่บันทึกภาพรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้าไปในม่านรูดย่านบางกรวยเนี่ย
ก็คือภาพนี้แหละค่ะ ช่วงบ่ายสามโมง นะของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาครับอืม
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับข้อมูลที่น้องนักเรียนหญิงให้การเอาไว้
ขณะที่แหล่งข่าวรายหนึ่งให้เบาะแสบอกว่ารถคันนี้เข้ามาโรงแรมม่านรูดจริง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มาใช้บริการ ครับ
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้เสียหายและผู้ปกครองไปที่สนตลิ่งชัน
เพื่อให้ปากคำค่ะปฏิเสธการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากสอบปากคำเสร็จก็ออกทางประตูหลังของสอนอ
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรบอกว่ารับทราบ
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามพยานและหลักฐานค่ะ
เราจับตาดูกันต่อไปนะคะสำหรับคดีนี้นะคะ